ฝากไว้แก้วนะให้ทุกคนมีความสุข ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้

แล้วก็ชนะทุกอย่างเหมือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

คิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ขออำนาจของผลบุญทั้งหลาย
จงโดนบันดาลประธานพรให้ร่ำรวยรุ่งเรืองพ้นทุกโศกโพยภัย
ก็คือคิดดีพูดดีทำดี
ทำแก้ปัญหาสิ่งที่ผิดพลาดปีที่แล้ว

ขออวยพรให้คนไทยทุกคนมีความสุขในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ
พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆไปตลอดปีเลยนะครับ

ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขสดชื่นเหมือนฟ้าหลังฝนนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ

สวัสดีปีใหม่ค่ะ

ในนามของตัวแทนไทยรัฐทีวี
ผมขอมามอบคำอวยพรให้กับท่านผู้ชมทุกคนครับ
ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ทุกท่านมีความสุขความเจริญ
และมีสุขภาพที่ดีตลอดปีและตลอดไปครับ